ตุ๋นก็ด้วยเครื่องพะโล้ก็มีโป๊ยกักดอกพะโล้แล้วก็มีกระเทียมพริกไทย

ก่อนจะถึงสองชั่วโมงเราก็ใส่น้ำอัดลม อืม

มันก็จะช่วยให้กลิ่นหอม
ตอนนั้นมันไม่ไม่มีมีร้านเราร้านแรก

ร้านแรกแล้วก็ตอนนั้นมีญี่ปุ่นประมาณแปดสิบคนเอง
เพราะถ้างั้นญี่ปุ่นแปดสิบก็เป็นลูกค้าเราหมดเลยสิ

ฝีมือที่ติดตัวมาจากดำเนินสะดวกนี่แหละนะครับ
เสร็จแล้วก็เปิดขายตอนเย็น

ก็จะเป็นกุ้งแห้งไชโป๊เต้าหู้ นะครับถั่วงอกเป็นของดั้งเดิมอยู่โบราณ ครับ สวัสดีแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วฟ้าเมืองไทย

แน่นอนว่ามีนัดกันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกับเล่าเส้นเป็นเรื่อง รายการก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จัดหนักจัดเต็ม แถมเสิร์ฟความอร่อยของเมนูเส้นมายาวนานกว่า สี่ ปีแล้ว หลังจากอาทิตย์ที่แล้วค่ะเฮียน็อตของเราหยิบชุดฮาวายตัวเก่งแล้วไปตามหาเมนูเส้น ริมหาดบางแสนมาเสิร์ฟให้แฟนๆกัน
ชนิดที่เรียกว่าหลายคนถึงกับต้องโบกรถตู้
สัปดาห์นี้ค่ะเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดชนบุรีเหมือนเดิม
แต่เราขอเขยิบขึ้นมาที่อำเภอศรีราชา
เพราะที่นี่เขามีเมนูเส้นระดับตำนานเจ้าเก่าแก่

รวมความเก่าของแต่ละร้านเนี่ยทะลุร้อยปีเลยล่ะค่ะ
อย่างร้านแรกที่เราจะพาไปพบนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าเก่า สามสิบ ปี ตำนานความอร่อยคู่เมืองศรีราชา กับเทคนิคการใช้น้ำอัดลมมาเป็นส่วนผสมในการตุ๋นเป็ด จากร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องดาว
ต่อด้วยอุด้งแกงกะหรี่ แกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นรสชาติเข้มข้นจากร้านมัสจัง ร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าเก่า ยี่สิบหก ปี เจ้าแรกในเมืองศรีราชา
และปิดท้ายกับเมนูผัดไทยไข่ปู ผัดไทยสูตรโบราณ หกสิบ ปีกับการหยิบเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมาเป็นส่วนประกอบจากร้านผัดไทยป้าใบบางโพ
นี่ขนาดแค่ไฮไลท์ยังยียวนชวนหิวขนาดนี้
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเฮียน็อตของเราพร้อมทำหน้าที่
และดูเหมือนว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็พร้อมแล้วเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ
อย่างนั้นมุ่งตรงสู่ศรีราชาด้วยกันเลยค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเลยเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม
ผ่านเทศกาลสงกรานหรือว่าปีใหม่ไทยไปหมาดนะครับ
หลายคนเนี่ยคงอาจจะเที่ยวต่อนะครับผมก็เช่นกันครับ
ผมก็มาเที่ยวต่อนะครับที่จังหวัดชนบุรีครับผม
แต่มาชนบุรีคราวนี้นะครับผมเลือกอำเภอศรีราชาครับ

มีเมนูเส้นในตำนานให้เราได้มาค้นหากันครับผม
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ เมื่อพูดถึงศรีราชาเชื่อว่าหลายๆคนคงนึกถึงซอสพริกเข้มข้นและเมืองอุตสาหกรรมที่แสนฟู่ฟ้ารุ่งเรืองแต่เรื่องราวของศรีราชามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานกว่าร้อยปีกว่าจะเป็นศรีราชาที่เรารู้จักกันอย่างดีในปัจจุบันค่ะจุดเริ่มต้นของเมืองศรีราชาเกิดขึ้นหลังจากที่จอมพลมหาอำมาตย์เอกเจ้าพระยาสุรศักดิ์
มนตรีได้มาทำธุรกิจโรงเลื่อยไม้ ภายใต้ชื่อบริษัทศรีราชาทุนจำกัด ธุรกิจของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี
เติบโตอย่างรวดเร็วจึงทำให้มีคนงาน
เวลาไม่นานค่ะ ต่อมาเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี
ได้กราบทูลต่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์
กรมขุนมรุพงศิริพัฒน์
ขอให้ย้ายที่ทำการอำเภอจากเดิมที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางพระ

และได้เปลี่ยนชื่ออำเภอบางพระเป็นอำเภอศรีราชา
นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นต้นมาค่ะ
ศรีราชานะคะก็ได้เติบโตอย่างรวดเร็วอีกครั้ง
หลังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่

ในสมัยพลเอกชาติชายชุนฮวัน
ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์รวมของผู้คนทุกระดับ
นักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติ

พร้อมครอบครัวโดยเฉพาะชาวญี่ปุ่น
ที่เข้ามาทำงานตามการขยายธุรกิจ
จนทำให้อำเภอศรีราชาถูกขนานนามว่า
แน่นอนค่ะว่าเป็นหนึ่งในอำเภอที่มีประวัติความเป็นมา

ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ

แถมมีเรื่องราวน่าสนใจแค่ไหนตามเฮีย
ไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมครับที่อำเภอศรีราชาแห่งนี้นะครับ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวให้เราได้ค้นหามากมายนะครับ
แต่ว่าร้านแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเก่าแก่กว่า สามสิบ ปีนะครับ

อยู่ที่เขาเอาน้ำอัดลมไปตุ๋นเป็ดด้วยครับผม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นที่แบบเจ้าดังของศรีราชาแห่งนี้เลย

สิบกว่าปีแล้วจุดเริ่มต้นของการมาเปิดร้านได้ยังไงครับ
ก็คืออีเขาเป็นคนทำก่อน

ครับแล้วเขาทำไม่ไหว
เขาก็เลยหาให้เรามาช่วยดูว่าเราทำได้ไหม อ่า อ่า
พอทำได้เขาก็เลิกไปให้เราทำต่อ

แต่ได้ยินมาว่าเฮียตีนี่จริงแล้วจบนิติศาสตร์เลย

ก็จะไปติดเราไปขอฝึกงานแล้วเขา ไม่สนใจเราเราก็ ไม่เป็นไร ครับ อืม

กว่าจะได้ที่เขาก็ต้องอีเขา
นะแค่นี้ต้องให้เยอะให้ต้องดูแลให้สะอาด
อยู่นานไหมกว่าจะอีเขาจะปล่อยมือให้เราทำเอง
ก็ครึ่งปีได้มั้งครับ

ก็คือให้เขาช่วยดูแลร้านด้วยว่าเออเรียกลูกค้าด้วยไง
เออเออเลยแต่ถ้าเขาเขาไม่อยู่เนี่ยลูกค้าอาจจะมีปัญหา

ไม่มั่นใจว่าของอีหรือเปล่าชื่อมาของร้านดีกว่าน้องดาวนี่มาจากอะไร

ก็เลยตั้งชื่อเอาลูกสาวมาตั้งเป็นชื่อร้านเลย
แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดปริญญาเนี่ยมาจากไหน?
ก็คือมีเขาเป็นเคยมากินสมัยเด็ก
เขาก็เออเขาเห็นมีรูปปริญญาอยู่เขาก็เขาก็เลยเออเป็นปริญญากินข้าวหน้าเป็ดมันอร่อย
ก็เลย ก็เลยตั้งชื่อตามที่เราจบปริญญามาเลย
เขาก็เลยตั้งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกร้านไงเขาก็ตั้งฉายาให้เราปะ
เป็นฉายาก๋วยเตี๋ยวเป็ดปริญญากันไป
อะเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปดูสูตรได้ไหมสูตรความอร่อยอยู่ตรงไหน

เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้องดาวก๋วยเตี๋ยวเป็ดปริญญาหรือข้าวหน้าเป็ดปริญญา
ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าเก่าเจ้าแรกของศรีราชานั่นเองค่ะ
ก็ต้องมาถามกันหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าอะไรคือเคล็ดลับความอร่อยของเจ้าเป็ดตุ๋นของที่นี่กันนะ
ที่ร้านนี้เนี่ยเขาลือกันว่าที่เด็ดอยู่ที่การตุ๋น
ไหนๆมีอะไรเล่ามาให้หมดเลยค่ะเฮียตี
เข้ามาดูสูตรลับความอร่อยของอีนะครับที่เปิดขายมาสามสิบปีแล้วก็โด่งดังมากในศรีราชานะ
มาดูในเรื่องของเป็ดตุ๋นก่อนดีกว่านะครับเราเลือกเป็ดยังไงก่อน
เราจะใช้เป็นเป็ดไทยไล่ทุ่ง ซึ่งจะ เป็ดเล็กอ่าไม่ไม่ใช่เป็ดเชอรี่ ซึ่งจะตัวเล็กแต่เนื้อมันจะแน่น เป็ด ไทยอ่า อื
คือถ้าเป็นเป็ดเชอรี่เนื้อมันจะเยอะ ใช่ไหมแต่เป็ดไทยเนื้อแน่น ใช่
เนื้อแน่นกว่า จากนั้นได้เป็ดมาเราก็หั่นเป็นชิ้น เอามาตุ๋นด้วยอะไรเอ่ย ครับ
ตุ๋นก็ด้วยเครื่องพะโล้ก็มีโป๊ยกักดอกพะโล้แล้วก็มีกระเทียมพริกไทย อ่า
เครื่องพะโล้ต่างต่างว่างั้นเถอะแต่ก็ไปตุ๋นนานไหมครับ

ก่อนจะถึงสองชั่วโมงเราก็จะมีเราใส่น้ำอัดลม น้ำดำ

มันก็จะช่วยให้กลิ่นหอม

ขวดหนึ่งหม้อขนาดนี้ใส่ขวดหนึ่ง

ระหว่างตุ๋นตุ๋นได้สักพักใหญ่ใหญ่แล้วก็ใส่น้ำอารมณ์เข้าไป

ก็จะได้เป็ดตุ๋นที่นี่เลย

แล้วก็มีเครื่องพะโล้ต่างก็ตุ๋นในนี้สองชั่วโมงใช้งานได้เลย.

ความเด็ดเจ็ดย่านน้ำอยู่ที่ตัวของน้ำตุ๋นเป็ดที่ประคมเครื่องเทศยาจีน

ดังนั้นน้ำซุปของที่นี่จึงไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย
จากกระดูกเป็ดที่ล้อมาจากตัวเป็ด
น้ำเปล่าซีอิ๊วและใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมเท่านั้น
แต่พอจะตักใส่ชามเพื่อเสิร์ฟลูกค้านะคะ
ก็จะผสมน้ำซุปและน้ำตุ๋นเป็ดเข้าด้วยกัน

ก็ใส่ไปตุ๋นพร้อมกันเลย

ต้มต่างหาก ครับต้ม สิบห้า

ซุป เอาล่ะ

ใส่ก็จะใส่ใบเตย

อ่าแล้วสีดำดำมาจากไหนอะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไป น้ำซีอิ๊วครับ ครับ
เท่านั้นเองให้มันดำอืมเครื่องอื่นมีอะไรอีกบ้าง ก็มีเส้น
เส้นมีอะไรครับก็มีทุกเส้นนะครับบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่
เส้นไหนได้ความนิยมมากสุด เส้นเล็กนะอ่ามีหัวเป็ดด้วย เส้นเล็กครับ
หัวเป็ดเอาไปทำอะไร คอเป็ดก็ขายต่างหากครับ เอาไปกินเล่นน้ำจิ้ม ต่างหากนะ ส่วนใหญ่ก็
น้ำจิ้มกิน เอาล่ะพร้อมแล้วเรารู้ส่วนผสมหลักหลักแล้วนะครับ ครับ
มีอะไรบ้างนะครับเรามาชิมกันดีกว่านะครับเอาเส้นเล็ก
เป็ดพะโล้รวมทีหนึ่งเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับ ครับ ครับผม
เข้าไปอีกค่ะโดยเฮียตีแอบกระซิบว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็ดของที่ร้านจะใส่แค่กระดูกเป็ดที่ล้อมาจากตัวเป็ด
เปล่าซีอิ๊วและใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมเท่านั้น
แต่เวลาที่ลูกค้าสั่งนะคะเฮียเขาก็จะตักน้ำตุ๋นเป็ดมาผสมกับน้ำซุป
เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมและลงตัว
ส่วนถ้าอยากรู้ว่าจะกลมกล่อมขนาดไหน
แล้วเนื้อเป็ดตุ๋นน้ำอัดลมจะมีรสชาติยังไง
อดใจเราสักประเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อค่ะ
เป็ดมัน หอมเครื่องยาจีนเลยนะ
เหมือนเครื่องยาจีนมันถูกซึมซับไปในเนื้อเป็ด
เนื้อมันไม่ถึงกับเปื่อยจนยุ่ยจนเละ
ก็ยังมีเนื้อเป็ดให้เราได้เคี้ยวอยู่นะครับ

รู้สึกไงบ้างที่อุตส่าห์ไปร่ำเรียนปริญญามาตั้งหลายปีนะ
สุดท้ายกลับมาทำธุรกิจที่บ้าน
ไม่รู้ผมว่าฟ้ากำหนด
หันไปหันมาก็มาที่ลงที่นี่

ใช่
แฟน